อีกหนึ่งสาวที่น่ารักไม่แพ้น้องวงนี้เลยนะคะ

เราไปพูดคุยถึงเรื่องการเรียนของน้อง
เพราะว่าน้องมีแพลนจะไปเรียนต่อปริญญาโทที่เมืองนอก

ลมเพลลมพัดเปลี่ยนใจซะแล้ว

หลังจากเรียนจบที่เมืองไทยก่อนดีกว่า
ตอนนี้เจ้าตัวก็ใกล้จะเรียนจบภายในสี่ปี

แล้วก็แววมาว่าน่าจะมีลุ้นเกียรตินิยมด้วยล่ะค่ะ

ไม่ใช่แค่ไปเพราะว่าพ่ออยากให้ไปหรือไปเพราะว่าต้องไปอ่านหนังสือเพิ่มอาวุธกลับมาอย่างนี้

ได้ไม่ได้เกียรตินิยมก็ไม่มีปัญหาหรอกสำหรับปันนะ
เพราะว่าทำงานเยอะขนาดนี้แบ่งเวลาได้ดีขนาดนี้ก็ดีมากแล้วนะคะ
จากเรื่องเรียนจะไปได้สวยแล้วเรื่องหัวใจก็ดีไม่แพ้กันเลยค่ะ
หลังจากที่ซุ่มปลูกต้นรักกับหวานใจรุ่นพี่นอกวงการเห็นบอกเลยว่าเป็นปีแล้วนะคนนี้
แล้วก็พาไปเจอคุณพ่อคุณแม่มาแล้วด้วยค่ะ
เห็นทีความรักครั้งนี้คุณพ่อคงจะไฟเขียวแล้วล่ะ
ไม่ได้ปิดคือหนูไม่รู้สึกว่าเราจำเป็นที่จะต้องลงรูปหรือว่าอวดหรืออะไรอย่างนี้มันไม่จำเป็นไงคะ
มันโอเคที่สุดก็คือการที่เราให้เขาแล้วเราไม่หวังอะไรกลับมาอย่างนี้มากกว่า
จะจบปีสี่แล้วคุณพ่อก็อนุญาตบ้างแล้วแหละ
เรื่องแบบนี้นะเรื่องหัวใจก็เป็นไปตามวัยแหละวัยรุ่นสมัยนี้
แต่ว่าผลการเรียนก็ค่อนข้างดีด้วยนะคะน่าชื่นใจแทนคุณพ่อจริง
ส่วนตัวด้วยปันเนี่ยเก่งครบสูตรอยู่เหมือนกันนะคะ